สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ สวัสดีกัญชัยฉันไม่ได้เจอเธอนานนะ สวัสดีพี่หนุ่มครับผม นะฮะโอ้โหชุดเสื้อนะ
ดูฮะ พุ่งลงมาจากฟากฟ้า นี่ สุดยอด ใช่ ถูกต้องใ ช่ ดาว เด่นไง อืม เหมือนเสื้อมาจากอุกกาบาตนะ มันพุ่งลงมา จากฟากฟ้าวับวับ วับวับ เสื้อสวยมากเลยนะสวยอะ มันดูระยิบ ระยับอะดูเป็นดาว ดูเป็นดาว แม่จริง ดูเป็นดาวอะไรอีกล่ะ ดาวเด่นจะเด่นมากเลยตอนนี้จะซวยแหล่ไม่ซวยแหล่อยู่แล้ว เนี่ยแหละอีตัวพากูซวยอยู่ข้างๆนี่แหละ แม่ งไม่ คุ้มกันเลยชีวิต วันนี้คำถามคือเราจะต้องใส่แมสกันต่อหรือเปล่านะฮะอันนี้ความจริงแล้ววันนี้หลายๆคนก็ถามว่า โอ้โห โห พี่ ครับผม เอา โอเค
รัฐบาลเขาจะออกกฎมาว่ายังไงว่าเราจะต้องใส่กันไหม ซึ่งวันนี้คุณอนุทินเขาบอกเขาไม่เคยบอกนะว่าให้ถอดแมสแล้วคือหมายถึงว่าการใช้ชีวิตทั่วไปอะยังต้องใส่แมสกันอยู่ วันนี้นายแพทย์
ภูมินะฮะวงวรจิตเนี่ยปลัดกระทรวงสาธารณสุขเขาเปิดเผยถึงสถานการณ์โควิดว่ามันมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเป็นระลอกเล็ก ๆเล็กๆเหรอฮะ กระทรวงจึงส่งจดหมายนะฮะถึงโรงพยาบาลในสังกัดแล้วก็หน่วยงานสาธารณสุขทั่วประเทศเนี่ยเพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์บอกว่าตอนนี้ให้ระมัดระวังในการให้บริการรวมถึงการเตรียมความพร้ฮะ อืม อมหนึ่งเรื่องยา เวชภัณฑ์ สำรองเตียงเพราะว่าเตี ครับ อืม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
บูสต์วันนี้ไม่ว่าจะเป็นโมเดอร์นาก็เราจะเริ่มเห็นมีตารางว่าที่ไหนโมเดอร์นาเมื่อก่อนอาจจะต้องเสียเงินวันนี้โมเดอร์นาไม่ต้องเสียเงินเยอะมากนะฮะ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
ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนจุดเปลี่ยนเนี่ย
เลยอยากให้ผู้ใหญ่ในประเทศ ผู้หลักผู้ใหญ่
ในประเทศทั้งหลายช่วยส่งสัญญาณ
หน่อยครับเพราะตอนนี้มีการติดเชื้อ
เพิ่มจึงเสนอให้รัฐบาลเนี่ยกลับมากระชับ
มาตรการป้องกันให้มากขึ้นโดยเฉพาะการออกข้อบังคับให้ใส่หน้ากากอนามัย

ใช่ไหมครับเขาบอกว่าเพราะจะช่วยป้องกันการติดเชื้อโควิดได้ซึ่งสาธารณสุขต้องเสนอสบคเนี่ยซึ่งจะม
ประชุมวันที่แปดกรกฎาคมเนี่ยเพื่อพิจารณาอย่ารอจนเตียงไม่พอ

รัฐมนตรีนะฮะคือคุณอนุทินชาญวิรากูล

เขาเปิดเผยถึงกรณีที่ศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ
บังคับให้สวมหน้ากากอนามัยในพื้นที่ปิดทั้งหลายในห้างอืม
ในตึกทั้งหลายเนี่ยเอาซุปเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยว่าสาธารณสุขเนี่ย
ก็จะเข้าร่วมด้วยทุกวันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นขั้นตอนการนำเสนอเนี่ย อืม
เสนอขึ้นมาผ่านสอบคอส่วนใหญ่ก็จะผ่านอยู่แล้วคือคุณหมอส่วนใหญ่เนี่ย
จะมีการประชุมสอบคอจะมีการเสนอมาตรการอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า
คุณอนุทินกล่าวว่าก่อนจะประชุมสอบคอชุดใหญ่เนี่ยก็จะมีการประชุมสอบคอชุดเล็ก
ก็จะเสนอมาตรการต่างถ้าสถานการณ์ดีขึ้นเนี่ยเอาล่ะเราก็จะเร่งลดหย่อนนะฮะ
หรือถ้าสถานการณ์ตึงไปก็จะดูเป็นจุดจุดว่า เราควรจะแก้ไขยังไง
อย่างช่วงนี้สิ่งที่เราเห็นคือสอบคอและสาธารณสุขไม่เคยพูด
เขาบอกไม่เคยพูดนะฮะว่าถึงเวลาปลดหน้ากากออกแล้ว
มีแต่หน่วยงานอื่นเนี่ยพูดกันทั้งนั้นพอถึงเวลามีปัญหาขึ้นมา
ก็มีความสงสัยสงสัยซึ่งไม่เป็นประโยชน์เลย
ช่วงนี้ใส่ได้เราก็ใส่ส่วนการติดเชื้อในโรงเรียน
เพราะตอนนี้ส่วนใหญ่เขาบอกว่าประเด็นหลักที่มันติดกันเยอะเนี่ย

เป็นเด็กนักเรียนเนี่ยไปเรียนหนังสือกัน

แล้วก็กลับเข้ามาเนี่ยก็คือกลับมาติดพ่อติดแม่ติดคนในครอบครัว
มันก็เลยถือว่าเป็นการระบาดที่หนัก
แต่ด้วยความโชคดีคือหลายคนเนี่ยก็ฉีดวัคซีนกันไปแล้ว

หรือการแบบว่าบางจุดเนี่ยนะฮะเขาให้แบบว่า
เรียนที่บ้านอย่างเดียวเลยปิดไปแบบเป็นอาทิตย์อาทิตย์เลยเนี่ย

เขาบอกว่า ไม่ต้องโรงเรียนหรอกคุณอนุทินก็บอกว่ามันสามารถติดได้ทุกที่แหละ
มีการสัญจรไปมาหรือมีการรวมกลุ่มของคนจำนวนมาก
จึงอยากให้ประชาชนรัฐมนตรีก็บอกเอาล่ะตอนนี้ทางที่ดีที่สุด
ฉีดวัคซีนเพราะวัคซีนเนี่ยไม่ได้กันติด
แต่มันกันไม่ให้อาการเนี่ยรุนแรงมากขึ้นนี่คือเจตนา
และสิ่งที่รัฐบาลกับสาธารณสุขเนี่ยพยายามออกมาชี้แจง ครับผม
ถ้าเราป้องกันตนเองเต็มที่แม้จะติดเชื้อก็ไม่เป็นอะไร
ตอนนี้ นะครับทางสวบคเขาเป็นห่วงนะฮะ
ในช่วงวันหยุดยาวนะมดวันที่สิบห้าถึงสิบอ่า
สิบสามถึงสิบเจ็ดเนี่ยรอบหนึ่งหยุดห้าวันติดเลย
เขาบอกว่าคนที่ไปทำกิจกรรมทางศาสนาก็ควรที่จะอ่า
เฝ้าระวังแล้วก็รวมถึงใส่แมสเวลาที่ทำกิจกรรมทางศาสนา

ใช่ครับผมมีเข้าสารหบูชาเข้าพรรษาครับ
แล้วก็สิ้นเดือนก็เป็นวันหยุดยาวอีกสี่วัน

คนออกไปใช้ชีวิตในต่างจังหวัดก็อาจจะเจอคนเยอะ
เขาก็เป็นห่วงว่าให้ระมัดระวังตัวกันด้วย

รอบตัวเราก็เห็นติดกันหมดแล้ว
คือติดกันเกือบครบแล้วเนาะเธอเนาะเหลือเธอเนาะ

ก็พยายามแบบเซฟตัวเองให้ได้มาก
ถามว่าวันนี้คนถามคนที่ติดแล้วอะ
คนที่ยังไม่ติดคุณรู้สึกยังไงกันบ้าง

ถ้าจริงแล้วก็บอกมีคาดคณีว่าไง

วันละห้าหมื่นคนคุณเชื่อหรือไม่เชื่อ
ก็ไม่รู้ เลยอันเนี้ยก็ก็เป็น ไปได้นะ เพราะคนรอบข้างเนี่ยติดกันบ่อย มากเลยคือทุกวันเนี้ย ทุกวันนี้ต้องบอกเลยว่าจะได้ยินจะได้ยิน ก็น่า ก็น่าจะเป็นไปได้ ถูก ต้องแล้วอืมติด หมดเลย
คำพูดว่าเนี่ยคนนั้นติดคนนี้ติดอย่างเงี้ตลอด อ่าฮะ
เป็นเรื่องปกติไปเลยอะ เออแบบคนรอบข้างตัวเราจะได้ยินตลอดว่า
นั้นติดคนนี้ติดอะไรอย่างเงี้ยอืมยอดมันก็ยัง

มันก็มีความเชื่อแต่ห้าหมื่นหรือเปล่าไม่รู้

ว่าสมมุติคุณไม่อยากจะกินฟาวิ
มันจะมีเลยว่าเอายาแก้เจ็บคอ ยาแก้ไข้ ถูก
อย่างยาแก้ไข้เนี่ยเราก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่า
คนที่เป็นโควิดอะคุณจะไปกินยาแก้ไข้แบบว่า
อย่างเช่นอะอย่างเมื่อก่อนชอบกินอะไรนะ

มันต้องกินไทลีนอลฉันก็เพิ่งรู้

โคเฟนเข้าไปเยอะก็มีปัญหานะเธอ

อันนี้ก็รู้ว่าเพราะเธอกินโคเฟนเป็นวิตามินซีเนี่ยเธอ ฟังไว้ เออ เธอ นึกออกปะล่ะ นะ ระวังอย่างฉันอะตอนเมื่อก่อนตอนที่เริ่มเป็นเอ๊ะมันก็เริ่มกินโคเฟนโคเฟนโคเฟน จนหมอบอกที่จริงแล้วอะมันกินโคเฟนไม่ได้นะ คนที่เป็นโควิดอะ ให้เปลี่ยนอุ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่สิเวลา ปวด หัวเออ อะฮะนะครับอืมอาใช่ถูก อืม
ไม่รู้อะก็หมอตอนที่ ล่าสุดเพราะตัว เอ้มันก็ฉันก็เพิ่งติดมาไม่ถึงเดือนนะเธอ เออเห็นเขา บอกหลังๆนี่กินได้นะ อะฮะ เออไม่แต่ว่ารู้สึกว่าเขาบอกกินได้แต่เขาให้กินพารา ก็ดีเออ ให้ กินพาราเ ขาบอกให้กินพารา ดีที่สุดหรือแม้ กระทั่งวันนี้ที่มันฮอตฮิตกันเหลือเกินคือกินพาราแทนดีดีสุด
สมมุติคุณกินฟ้าทลายโจรคุณก็เลือกกินฟ้าทลายโจรไม่ใช่ผสมกัน
ทั้งยาจีนทั้งแบบไหวฟ้า ไม่ได้ต้องแยกกันเลย
แต่ที่แน่คือถ้าเกิดว่าเป็นถามคุณหมอดีกว่า
อย่าฟังจากตรงนี้นะเดี๋ยวจะกลายเป็นว่ามันใช่หรือไม่ใช่อะไรเนี้ย

เพราะเราเองก็ไม่ใช่คุณหมอ

เพราะว่าคนติดแล้วร่างกายแต่ละคนที่รับยา ด้วยเอฟเฟกต์ก็ไม่เหมือนกันมันไม่เหมือนกัน อย่างฉันเนี่ยเธอ ตอนติดเนี่ยฉันแพ้ฟาวิ โอ้โหอ้วก ถามคุณหมอดีกว่า อืม

นะครับก็เรื่องยังหนีไม่พ้นเรื่องของโควิด

มีเรื่องของจำได้ไหมเจอจ่ายจบตอนนั้นน่ะ

แกเป็นนายกสมาคมประกันวินาศภัยไทย
ท่านได้เปิดเผยบอกว่าหลังได้มีการรับแจ้งนะฮะจากบริษัทสมาชิกของสมาคม
เอกสารปลอมนะฮะในการยื่นขอรับค่าสินใหม่ทดแทนจำนวนหลายพันคน มูลค่าความเสียหายห้าร้อยล้านบาทนะฮะ โอ้โห
ซึ่งก็ถือว่าเป็นการกระทำความผิดกฎหมายฐานช่อฉนประกันมีโทษจำคุกไม่เกินสามปี
ปรับไม่เกินสามแสนบาท หรือทั้งจำทั้งปรับ นะฮะ ครับอืม
คือนายอานนท์เนี่ยก็บอกบอกว่าไอ้การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยนะ
มันส่งผลทำให้มีคนเนี่ยทำประกันจำนวนมากบริษัทเองเนี่ยก็เร่งดำเนินการจ่ายค่าสินไหมทดแทน
ให้กับทางผู้ทำประกันอย่างรวดเร็วที่สุดสุดท้ายแล้วไอ้ความเร่งรีบเนี่ยแหละฮะ
มันก็เลยทำให้มีการตรวจสอบเอกสารต่างๆไม่ถี่ถ้วน อืม
หลังจากนั้นพอกลับมาดูแล้วกลายเป็นว่ามีผู้ใช้เอกสารปลอมเนี่ยนะฮะ
ยื่นขอรับเงินค่าสินใหม่ทดแทนเนี่ยทั้งทั้งตัวเองไม่ได้ติดเชื้อ
เออโอ้เจ้าตังค์แต่ไปเอาเอกสารปลอมเนี่ยนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นเอกสารข้อมูลของผู้ป่วยปลอม นะฮะ ครับ
นำเอาหมายเลขประจำตัวผู้ป่วยปลอมของโรงพยาบาลเนี่ย
แล้วก็ของผู้ที่ติดเชื้อของใครอื่นเนี่ยนะฮะเอามาใช้
รวมทั้งมีการทำเอกสารใบรับรองผลตรวจโควิดแบบปลอม อือหือ
แล้วก็เอาไปขอขึ้นเงิน ค่าสินไหมทดแทน ทาง ประกันก็ไม่รู้ เพราะ รีบจ่าย โอ้นี่ทำ ทำ ครบเซตเลย ฮะ ไม่แต่ แต่ตอนนั้นคือเอาต้องยอมรับเห็นไหมล่ะใครเจอปุ๊บได้แสนนึงอะจำได้ไหมล่ะ คนบางคนแบบก็มันก็ต้องมีวิธีหลายๆวิธีอะ อืม อืม ใช่ ครับผมนะก็มาช่วย เยียวยา อืม แต่ แต่ก็ยังมีอีกเยอะยังไม่ได้นะแม่ ก็ไม่ได้แล้ว ละมั้งถ้า ตอนนี้ เขาประกาศที่เขาประกาศออกมาแล้วบาง ก็ ก็เป็น ช่วงแรกอะช่วงแรกที่ได้

เห็นปะละใครเจอปุ๊บได้แสนนึงอ่ะจำได้ไหมล่ะใช่
กันหลายประกันเขาออกมาประกาศว่าจบนะเ พราะว่าเราซื้อประกันกันเนี่ยถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่มีนาคม มีนาคมช่วงโควิดระบาดใหม่ๆตอนนั้นทุกบริษัทประกันเนี่ย ทำแคมเปญกันทุกบริษัทเลยจำได้ไหม สักพักหนึ่งลอกลอกหนึ่งโอเคละคนติดน้อยมากการติดโควิดกลายเป็นเรื่องใหญ่มาก ครับอืม อะฮะ อืม
มาละลอกสี่ละลอกห้าเนี่ยมันไม่มีแล้วเจอจ่ายจบมันมีแต่เจอจ่าย
ไม่จบด้วยเพราะว่ามันเป็นสองกรณีบางบางบริษัท
เนี่ยเขาปิดไปเลยกับบริษัทอีกบริษัทหนึ่งเขาไม่
รับเลย ถูกนะครับผมก็ที่สายพันธุ์อังกฤษน่าจะได้
แล้วก็รวมถึงเดลต้าช่วงต้นต้นเนี่ยน่าจะได้เงินช่วงนั้นใช่ช่วงนั้น
เดลต้าช่วงต้นต้น เดลต้าน่าจะยังได้เงินอยู่ ถูกต้องแล้วก็เบต้า ส่วนพอโอมิครอนนี่คือ
ยกเลิกไปแล้วนะแม่เนาะ ยกเลิกแล้ว ฉันจำแม่นเพราะว่าบริษัทของฉันน่ะ
ถ้าสมมุติเป็นในช่วงสัก มีนาคม พอหยุดจ่ายเมษา อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าสมมุติใครติดช่วงมีนาคมได้คนละแสนตอนนั้น ถูกต้องเมษา
ใช่ ใส่ใส่ใส่หัวเป็นผีเสื้อทำไม มีนัยยะอะไรวันนี้ ไม่มีพี่ อ๋อ

ผีเข้านะบัตรจริตบางวันบอกจะให้รีบรบของชาติก็รีบ
บางวันวันนี้เขาหมุนบอกให้ไปรบก็แดะ

วัยทองเหรอ ไม่เห็นตบมือ

ไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะสุดเถื่อนเหลือเกินนะครับ

ญาติขับกระบะปาดหน้าดักทำร้าย
สีนี่ก็พาดหัวมาอย่างนี้เลยนะฮะ
ได้รับแจ้งเหตุนะฮะจากนายพรศักดิ์อายุ
ปีเป็นคนกระบี่นะฮะบอกว่าถูกคนขับรถกระบะสีดำเนี่ย
ขับมาปาดหน้ารถของนายพรศักดิ์กลางถนนก่อนที่คนในรถเป็นชายและก็หญิง
สามสี่ คนจะเดินลงมานะฮะแล้วไปทำร้ายคนในรถที่กำลังถ่ายคลิป
ซึ่งเป็นนักเรียนชั้นม หก ของโรงเรียนแห่งหนึ่งจนบาดเจ็บโดยมีนักเรียนหญิง
คนหนึ่งเนี่ยเจ็บหนักสุดนะเอาลองดูคลิปหน่อยครับ อืม
อะน้ำอะ โรงโรง ตีมึงตายไปตีโยไฟแดงเนี่ยมากระโปดเดียว กูเกลียดอีตายนั่นนี่พี่โม อย่าเครียดโนดกูก็เห็นดูมึงไม่ตั้งเบิก กูนัว
มึงแบบเรื่องมันไม่เป็นเรื่องเลย อย่าโรงอย่าโรง ข้อหาได้ดีวะ คันตามรถมาบันเนียน

ดเลยฮะปาดอย่างนี้เลย เนี่ยฮะ แล้วลงมานะครับ
เนี่ยลงมาแล้ว เนี่ยทั้งชายทั้งหญิงนะฮะ
นี่ทุบรถ นี่นะทุบรถเห็นไหมล่ะ เออเห็น ไหม โอ้โ ห
ลงมาลงมาลงมา ลงมานี่เปิดประตูนะ บอกมีอะไร
มีอะไรเนี่ยฮะ โอ้โห เห็นไหม เนี่ยฮะ คือเรื่องนี้นะครับ เฮ้ย โอ้โห อุกอาจมากฮะ
ทางน้องเอครับเป็นนามสมมุตินะฮะเป็นนักเรียนชั้นมหกเนี่ย
เป็นหนึ่งในผู้ประสบเหตุก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นช่วงเย็น
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะที่โรงเรียนเองเนี่ยมีการจัดแข่งกีฬาสี
แล้วปรากฏว่าไปมีปัญหากันระหว่างนักเรียนชายชั้นมสาม อืม
ซึ่ง นักเรียนชายคนนี้เนี่ยนะฮะ ไม่มีปัญหากับเพื่อนของตนเอง
ตนเองเนี่ยเข้าไปห้ามนะฮะบอกอย่าเกิดปัญหากันเลยอย่ามีปัญหากันเลย
แต่นักเรียนชายคนดังกล่าวไม่พอใจเธอนะครับแล้วก็มีปากเสียงกันจากนั้นคุณครูเนี่ย
เข้ามาพูดคุยขอให้ยุติปัญหาซะ
ทุกอย่างก็จบไปแต่นักเรียนชายเกิดอาการไม่พอใจนะฮะ
ก็เลยได้มีการติดต่อครับให้พ่อแล้วก็แม่รวมไปถึงญาติมาที่โรงเรียน
เพื่อจะเอาเรื่องผู้หญิงคนนี้เด็กผู้หญิงคนนี้นะฮะ
ที่ญาติของนักเรียนชายเนี่ยจะขับรถกระบะสีดำ
ทะเบียนรถนะฮะบ่อใบไม้หอหีบหกแปดแปดสามกระบี่ไปที่โรงเรียน
คุณครูเองก็เห็นเหตุการณ์ก็เข้ามาช่วยห้ามนะครับ
กระทั่งเลิกเรียนตนเองเนี่ยกำลังจะกลับบ้าน
ก็สังเกตเห็นนะครับว่ามีรถกระบะคันดังกล่าวคันนี้
ขับตามมาตลอดช่วงที่รถออกจากแยกไฟแดงนะครับ
กำลังจะเลี้ยวยูเทิร์นไปที่สภคลองท่อม
ปรากฏว่ารถกระบะที่จอดรออยู่กลางถนนนะฮะ

ก่อนที่คนในรถกระบะจะลงมาจากรถแล้วกระชากตัว
ลงไปจากรถแล้วก็รุมทำร้ายร่างกาย เนี่ยฮะ ล่าสุดนะฮะเรื่องนี้ตำรวจครับพันตำรวจเอกสุทธิพักษ์คมสาครนะฮะ ผู้กำกับการสภ.อืม โอ้ คลองท่อมเนี่ยดูดิฮะ โอ้โหนี่ นะฮะก็บอกบอกว่าเหตุการณ์ อ๋อ รุนแรงเกิน
ที่เกิดขึ้นนะฮะเบื้องต้นตำรวจเจ้าของคดีเนี่ยรวมไปถึงครูโรงเรียนต้นสังกัดพอจะทราบนะครับว่า
สองฝ่ายเนี่ยนะน่าจะมีปัญหาขัดแย้งกันมานานนับปีแล้วกระทั่งวันที่
เกิดกีฬาสีเนี่ยนะครับก็มีปัญหาขัดแย้งกันอีก
โดยนักเรียนฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะครับได้มีการโทรศัพท์แจ้งให้ผู้ปกครองนั้นมาที่โรงเรียน
แต่ครูที่โรงเรียนเนี่ยเห็นก็เลยพยายามให้ออกจากโรงเรียนไปก่อน
แต่ว่ากลุ่มผู้ปกครองเองเนี่ยไปดักรออยู่หน้าโรงเรียนแล้วขับรถตามไปนะฮะ
จนกระทั่งไปเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นแหละครับเบื้องต้นก็ทราบว่าน่าจะมีผู้ร่วมก่อเหตุทั้งหมดสี่คน
ซึ่งตำรวจเองก็ทราบตัวผู้ก่อเหตุแล้วสองคนเพราะเด็กสามารถชี้ยืนยันตัวได้เลยนะครับ
ส่วนอีกสองคนอยู่ระหว่างการตรวจสอบฮะตอนนี้เนี่ยอยู่ในขั้นตอนของการสอบปากคำกลุ่มผู้เสียหาย
รวมทั้งรอผลการตรวจร่างกายนะครับหลังจากนั้นเนี่ยจะมีการเรียกอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย
มาพบพนักงานสอบสวนแต่ยังไม่สามารถระบุได้นะครับว่าจะแจ้งข้อกล่าวหาใดบ้างนะฮะ
เพราะต้องดูพฤติกรรมประกอบทั้งหมดด้วย ไปฟังเสียงน้องคู่กรณีหน่อย โอ้จากเรื่องของเด็ก
ทำร้ายร่างกาย รถกันเกี่ยวมาจอด แต่ก็ไม่รู้ว่ารถกูกรณี จนเรามาเบียดกิมตรงนี้แล้วก็เบิ้ลแล้วก็จัก แต่กิมมันมั่นใจเปีย
ซึ่งไม่ลงจอกกันนี่กันเนฟติดจอกปะเนียน
บอกมันเป็นโบ๊ะ ก็กินมายิกตะกันนั้นว่ารถเคย
กินไว้เอ็นต่างเบิ้ลต่างจากปืน เรากล้าที่ว่าจะลง
ใช่ค่ะกล้าค่ะพี่เพราะคิดว่า ถ้าเราคิดว่าเป็น
พอลงจ๊อกแล้วพี่เออต่อกิมรัวอ๋อคู่กรณี
เขาลงมาเผื่อ เขาลงมา ทำลายเราก่อน ค่ะ อืม
ถึงกินมันไม่ได้อะไรได้มาเบี้ยกินมันอยู่ฝ่ายนี่นะ
ซึ่งพอไว้หนูลงจอกผู้หญิงคนนี้กะเปิดรถเลยเปิด
ก็มาตบกับคุณนี่ แต่ว่าไอ้เด็กที่ว่าเลือดอ้อน กิมกิมจ้วงไปปะนี่ คือจีดึงมาค่ะก็มันนังแก็บลัง ซึ่งในคลิปดีวะปีก็เห็นอยู่แล้วไม่มีปลา ซึ่งตาปลานะไม่
นี่นะฮะเป็นคู่กรณี นะฮะคือ อันแรกเนี่ยเป็น
เด็กที่ฝั่งผู้เสียหาย แต่อีกอันหนึ่งอะมากับรถสีดำ โดนทำร้าย ครับ
แล้วก็ลงมาแล้วก็ทำแบบเมื่อกี้นี้ แล้วก็เลยบอกว่า ฮะ
พูดไม่เหมือนกันอะ นะ อีกมุมหนึ่งก็บอกว่า ตัวเอง อืม นะครับ
เป็นผู้ถูกกระทำอืมอีกมุมนึงบอกว่าไม่ใช่ไอ้รถของ
เด็กหญิงคนนั้นอะ มีปืนโชว์ปืนก่อน ก็เลยลงมา มีปืน ใช่
ผู้สื่อข่าวถามเห็นปืนแล้วยังลงมากล้าลง อ่า อ่า ยิงก็
ยิง อ่า เออเปิดประตูด้วย เนี่ยอะคุณผู้ชมจะเชื่อมุมไหน
ฝ่ายไหน ลองคิดดูเอง นะครับ พอเขาบอกว่ามีการเบิ้ลเครื่อง
ใส่เขาด้วยนะแล้วก็ลงมามีปากมีเสียงกันก่อน
ก็ไม่ควรจะลงลงไม้ลงมือใช่ก็ไม่ควรจะลง
นะฮะก็ขับขับตามกันไปก็เรื่องก็ไม่เกิดแล้วฮะถ้าเป็น
แต่นี่มีปืนยังกล้าลงไปอีกมันแปลกนะ
ใช่ฮะ แล้วลงไปนี่คือลงไปกันหลายคนเหมือนกันนะลง ทำไมยังกล้าลง
แต่ว่าผมว่าไม่มีนะรถเด็กผู้หญิง
เป็นเด็กนักเรียนไม่ใช่เหรอนะฮะ

แต่ภาพเนี่ยมันมีกล้องวงจรปิดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ

ใช่เขาบอกเด็กผู้หญิงที่อยู่ในรถสีเขียวเนี่ยไปด่าเขาก่อน

นี่ไงก็คิดเหมือนกันนะมีปืนแล้วยังกล้าลงไป

กนั่นน่ะสงสารนะ อืมนะฮะ

หมายความว่าน้องที่หัวแตกเลือดออกเมื่อกี้คือเป็นคนที่เขาบอกมีปืนปืนถูกไหมคะ

แต่หัวแตกพอไปก็โดนโดนตบโดนซัดโดนแบดหน้าก่อนเลย

ฝั่งที่บอกที่บอกว่าอ้างว่าตัวเองว่าเห็นว่ามีปืน

แต่คนที่มีปืนกับหัวไม่แตกไอ้หัวแตกก็งง
เอางี้ดีกว่าเรื่องใกล้ตัวเรามากดีกว่า
ตอนนี้ถ้าสมมุติเราดูตลาดราคาน้ำมันโลกในตลาดเนี่ย
มันมีการปรับลงมาประมาณสักสิบกว่า ยู เอส

แต่ประเทศไทยของเราคำถามว่าทำไม ราคาน้ำมันของเรา

มันไม่มีทีท่าจะสารวันเตี้ยลงเลยอะ

แต่เอานะประเทศไทยของเราก็ไม่ได้เป็นประเทศที่แพงที่สุด

ใน Southeast Asia ก็มีสิงคโปร์ที่แพงกว่าเรา
โปเนี่ยตกลิตรละเกือบร้อยนะฮะเก้าสิบเจ็ดจุดเก้าห้า

เมียนมาร์ก็แพงกว่าเรา สี่สิบห้าจุดเก้าสี่ นะ ครับ
มาเลเซียบลูไนของเขาถูก

ถ้าเติมที่สิงคโปร์นี่รถเราห้าสิบลิตรนี่ก็เกือบห้า
พันนะฮะ แต่ก็ไม่แน่ว่าในอนาคต

ก็สามพันกว่าเกือบสี่พันกันอยู่แล้วเมื่อวานบ่นยังไง พันสองพัน

สามพันหนึ่งสามพันหนึ่งร้อยกว่า นั่นแหละเมื่อวานที่เราพูดถึงว่าระเบิดหกลูก
พี่หนุ่มเติมชนิดไหนคะ

อันนั้นเกือบห้าสิบต้องรวยมากนะพี่ถึง
อะไรวะแก๊สโซฮอลก็เป็นเบนซินอะ

เขาไม่มีน้ำมันถึงขนาดว่าห้ามใช้แก๊สโซฮอลแล้วนะ

ถูกอืม ณวันนี้เอาตรงตรงเลยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
ถ้าสมมุติเราดูติดตามเกี่ยวกับสถานการณ์โลกบอกว่า

หนึ่งระวังว่าเงินจะเฟ้อหนัก
เงินเฟ้อหนักก็หมายถึงว่าเงินบาทของเราอะ

คำว่าเงินอ่อนค่าลงเนี่ย
หลายบาทเลยเงินไทยก่อน
ถ้าสมมุติเราย้อนกลับไปเมื่อต้นปีเนี่ย
อยู่ที่สามสิบสาม สามสิบสี่ถูกต้องไหมครับ

ณตอนนี้ค่าเงินบาทของเรานะฮะ

ต่ำกว่าสามสิบหกบาทต่อดอลลาร์สหรัฐนะฮะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็แตกต่างกันเยอะเหมือนกัน

เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูกันต่อไปว่า
เฮ้ยถ้ามันทะลุสามสิบหกบาท

หนักสุดในรอบสิบสี่ปี

ปรากฏว่าตอนนี้เงินเฟ้อแต่ถ้าสมมุติ
เรายังมีโอกาสเหลืออยู่อีกสองเปอร์เซ็นต์กว่า

เราท่องไว้แค่นี้เลยถ้าเขาบอกว่ามันเงินเฟ้อสิบ

เงินมีค่าน้อยลงอะมันมีค่าน้อยลงแต่วันนี้ละ

เงินดอลลาร์ซึ่งเราอิงกับเงินดอลลาร์มา

ดอลลาร์ซึ่งถ้ามันทะลุไปไกลกว่านี้นี่ก็น่ากลัว
บาทเหรอใช่สามสิบหกบาทนะฮะเพราะฉะนั้น
สามสิบสาม สามสามสามสิบสี่

นี่ไงเขาถึงบอกว่าเฟ้อไม่เฟ้อก็ดูเอง
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้การเคลื่อนไหวการอ่อนไหวของการอ่อนตัวเนี่ย

โดยเฉพาะช่วงนี้เงินบาทเนี่ยอ่อนค่าจากปัจจัยภายนอก
กรณีดอลลาร์แข็งค่าขึ้นด้วยนะครับ
แล้วก็ในช่วงวันถึงสองวันที่ผ่านมาเนี่ย
เงินหยวนซึ่งหลายประเทศก็เริ่มอิงกับเงินหยวน

ปรากฏว่าเงินหยวนของประเทศจีนก็แข็งค่าขึ้นมาอีก

มันก็เลยส่งผลให้ตอนนี้ไอ้เงินสกุลหลักของโลกอะ

เงินไทยของเราก็เลยอ่อนตัวลง
เพราะฉะนั้นก็น่าจับตามองเหมือนกันสำหรับคนที่ส่งออก

เพราะฉะนั้นจากการติดตามว่าอะไรมันทำให้เกิดขึ้นอย่างนี้

เงินทุนของไทยมันก็มีการไหลออกนอกประเทศกันเยอะพอสมควร

ซึ่งประเทศไทยเราเองในที่สุดก็ต้องปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเหมือนกัน

ส่งผลกระทบเล็กน้อยต่อการตลาดตาสารนะฮะ
รวมทั้งนักลงทุนเนี่ยยังมีความเชื่อมั่น

ส่วนตลาดทุนในภาพรวม
ก็มีการเคลื่อนไหวตามทิศทางตลาดทุนทั่วโลกนั่นแหละ
ในช่วงนี้เงินบาทต้องยอมรับ

คุณคิดว่าคลิปตรงคลิปโตมันจะไม่ผันผวนเหรอ
ขนาดที่เขาบอกว่ามีเงินสดให้กอดเอาไว้แน่นเนาะ

อย่าถามฉันเล่นไม่เป็น คุณเล่นด้วย คุณเล่นใช่ไหม ตอแหล คุณไม่ถามจริงไม่ลงทุนอะไรบ้าง

ผมไม่ได้เล่นผมจะไปเจ็บใจทำไม

แต่คลิปโปคลิปโป แต่ตอนนี้บิตคอยน์ก็กำลังกระเถิบขึ้นนะ
เมื่อวานมันอยู่ที่เหรียญละหกแสนกว่าบาท

แล้วตอนล้านหนึ่งทำไมไม่ขายกันล่ะ

ตอนนี้ก็ดูเริ่มกระเตื้องขึ้นนิดหน่อย

กำไรครึ่งต่อครึ่งเสือไม่ขายไง อ๋อไม่เป็นไรกำไร แต่เรื่องไอ้พวกนี้ผมเล่นไม่เป็นเลยผมไม่เคยเล่นเลย
ไม่เคยเล่นเลยหุ้นยังเล่นไม่เป็นเชื่อป่ะ
เชื่อ นี่เรื่องจริงนี่เรื่องจริงผมก็เลยไม่เป็น

อยากรู้ไง อยากรู้ไงว่าเออ

ฉันจะไม่ทำอะไรไม่ตัวไหนถ้าหนุ่มจะซื้อ
ปุ๊บกูจะไม่ซื้ออีกแล้วฉันไม่เคย
ไม่ใช่คือผมเป็นคนที่ไม่เคยเล่นหุ้น
แล้วก็ไม่เคยไม่เคยเล่นอะไรพวกอย่างนี้เลย

อ่าเขาก็จะแล้วก็ได้ราคาเขาเรียกว่าอะไรวะราคา

เอามาให้ฉันก็ได้ ฉันจะเอาฉันเอาได้ยินใช่ไหมเอามาเอามาฉันจะเอาฉันเอา อ้าว แล้วทำไมเธอไม่ให้

สรุปเราจะยอมขาดทุนเท่าไหร่หลับตาไปนะช่างมันเนาะ

อย่างนางลงทุนกับนาฬิกาเห็นมาตอนนี้ใครจะคิดว่านาฬิกากำไรมากกว่าทองอีก
ถูกต้องแล้วขึ้นเอาขึ้นเอาด้วย ขึ้นเอา
ขึ้นเอาเนี่ยอย่างนางเนี่ยรวยแล้ว จริง ใช่นะฮะ
เอาล่ะอย่างถ้าสมมุติวันนี้ช่วงเงินบาทของเราเนี่ยมันยังผันผวนอ่อนค่าอยู่เนี่ย
ธนาคารประเทศไทยเขาต้องติดตามแล้วตัวพวกเราเองก็คงติดตามกันนะฮะ ครับ
คำถามไอ้เงินเฟ้อของประเทศไทยเนี่ยตอนนี้เราดูแล้วมันปรับตัวสูงขึ้นเยอะมากเลย
ถ้าเปรียบเทียบกับประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยเงินเฟ้อของไทยยังอยู่ในกลุ่ม
ค่อนข้างต่ำที่ผ่านมารัฐบาลก็ได้ติดตามแล้วก็หาลือนะฮะ
ในการออกมาตรการช่วยเหลือประชาชนส่วนจะมีมาตรการอะไรบ้าง
ก็ต้องรอดูว่ารัฐบาลเนี่ยเมื่อเงินมันเฟ้อปุ๊บเงินมันไม่มีเงินมันคือของมันแพงขึ้น
เอาจริงไม่ว่าค่าไฟก่อแพงค่าก๊าซก่อแพงค่านู่นค่านี่ก็แพงหมด
ค่าคลองชีพสูงอะ จะดูว่ารัฐบาลก็จะออกอะไรมาช่วยเราบ้าง
ครับ เนาะรอให้ถึงเวลาก่อน
ทั้งจะมีการต่ออายุลดภาษีสรรพสารมิตรนะฮะน้ำมันเนี่ยดีเซลหรือเปล่า
ก็ต้องดูว่าไอ้ราคาไอ้สรรพสามิตน้ำมันอะ
เขาจะลดให้เราอีกหรือเปล่า นะฮะส่วนในขณะเดียวกัน อ่าฮะ
วันนี้คำถามที่คนไทยทั้งประเทศถามว่า ราคาตลาดน้ำมันในตลาดโลก
ช่วงนี้มันลงมาสิบดอลลาร์ทำไมของไทยอะไม่ลงวะ
ก็เพราะว่าเรายังซื้อแพงอยู่มด ไม่ใช่เราซื้อแพง เรากลับไปกองทุนน้ำมันเรายังเจ๊งอยู่ประมาณแสนกว่าล้าน
อ่าใช่ เพราะฉะนั้นน่ะของเราเนี่ยมันจะมาลงพวกภาพภาพเนี่ยคงไม่ได้ อืมฮึ
น้ำมันของเราถ้ามันสูงขึ้นเร็วเนี่ยเราก็จะค่อยไต่ขึ้น
มันจะไม่แบบไม่พวดไม่พวดพลาดทีเดียวมันเป็นระบบเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าไทยเนี่ยยังไม่สามารถลดราคาน้ำมันได้ทันทีนะ
เพราะเรายังมีภาระกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงซึ่งไอ้ตอนนี้ภาระกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงที่เราเคยเล่าให้คุณฟังเนี่ย
มัน ขาดทุนเป็นแสนล้านก็ต้องเอาเข้าไปชดเชย ในช่วงเวลาที่ผ่านมา
ซึ่งก็ต้องแบ่งเบาภาระกองทุนน้ำมันก่อนแล้วกันตอนนี้
ตอนนี้เป็นสามสิบหกจุดศูนย์เจ็ดแม่ ต่อหนึ่งดอล
เนี้ยเริ่มต้องน่าจับตามองนะครับผมเพราะมันเมื่อวานที่เราที่เราอธิบาย
แล้วปอนอะ ปอนยังสี่สิบสามอยู่ค่ะ ปอนยังไม่ค่อยตื่น ยังไม่ขยับเหรอ
ดอลลาร์ แต่ปอนด์ก็ลงมาหน่อยนะ ปอนด์ลงมานิดนึงเพราะว่าปอนด์มันส่วนใหญ่มันสี่สี่
ก็คือดอลลาร์เนี่ยแหละที่มัน สมมุติถ้าเกิดเรื่องการส่งออกมัน
ถูกต้องแบบผันผวนแล้วก็ได้ค่าเงินต่างกันมากนะ
บาทเดียวก็เป็นผลนะฮะ ใช่หลักขาดทุนเป็นแบบหลักสิบล้านร้อยล้านได้ อืม
โอเคครับเดี๋ยวเบรกสักครู่นึงครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าใส่แขนต่อครับ
ตานี้ต้องชนะอายไลเนอร์มิสทีน
อ่ะกลับมายืนต่อนะครับผมนะฮะเรียบร้อยโอเคปึกปึก
อะไรคุณเป็นอะไร นางส่งดอกไม้มาบ้านฉันไงเธอ
มีคนส่งดอกไม้ไปให้มดดำที่บ้าน เอาจริงเหรอเอาแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่
คือเป็นช่อหรือว่าเป็นพวงดอกสีอะไรคุณแม่ต้องดูดอกสีด้วย ยังไม่เห็นเลย อ๋อ
ดีก็ไม่ส่งดอกไม้ใส่ในพัดลมไปด้วย ครับผม อืม แปลกๆนะแปลกๆไหม อืม อ้าว
คุณไปอ่านข่าวของคุณบ้าง ยี่สิบเก้าครั้งแผ่นดินไหว อ่าฮะ ครับ เออสึนามิไม่มีหรอ
อ่าวันนี้ที่เกาะอ่าเกาะอันดามัน
ซึ่งวันนี้คือเขาบอกว่าเครื่องเตือนซึนามิทุกจุดก็เริ่มทำงานพร้อมเพียงกัน
ก็คือโอเคแหละคุณปลอดภัยได้เพราะว่าเขามีการตรวจเช็คมาตลอดสองสามวันแล้ว
จากกรณีที่มีการเฝ้าระวังแผ่นดินไหวนะฮะกรมอุตุนิยมวิทยาเขารายงานว่า
ตั้งแต่สี่กรกฎาคม หกโมงเช้าเนี่ยนะจนถึงวานนี้ได้เกิดแผ่นดินไหวบริเวณหมู่เกาะอันดามัน
มันเหมือนกับซึนามิตอนนั้นเลยคือเริ่มจากประเทศอินเดียเนี่ย อินเดีย
แต่ตอนนั้นมันหกลิกเตอร์กว่า ใช่ไหมที่มันมาถึงประเทศไทยเนี่ยมันหกกว่าเกือบเจ็ด ครับเยอะกว่านี้
แต่อันนี้มันอยู่ที่ขนาด สี่จุดศูนย์ ถึง สี่จุดเก้า แต่เยอะบ่อยครั้งคือ ยี่สิบเก้า ครั้ง
ส่วนเพจศูนย์เฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์แผ่นดินไหวจังหวัดภูเก็ตเนี่ย ของประชาชนนะฮะภาคประชาชนเนี่ย
จุดเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยอยู่บริเวณนอกชายฝั่งนะฮะหมู่เกาะนิโคบาห่างจากภูเก็ตไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือเนี่ยสี่ร้อยกิโลเมตร
ล่าสุดครับทางชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงชายฝั่งเนี่ยในบ้านในบ้านในไร่เฝ้าระวังคลื่นลมในทะเลที่มีความรุนแรงในช่วงนี้
พร้อมกับรับฟังข้อมูลข่าวสารทางภาครัฐอย่างต่อเนื่องฮะโดยเฉพาะความมั่นใจในหอสัญญาณ
ซึ่งตอนนี้ขอให้ประชาชนเขามั่นใจเหมือนกันว่าในหอสัญญาณเตือนภัยของศูนย์เตือนภัยภัยพิบัติ
ตอนแรกเขาเห็นชาวบ้านเขาบอกว่าไม่ดังมันเสื่อมหรือเปล่า
ถูกต้องเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเขาไปเช็คคือตอนแรกเนี่ยมันมันใช้การไม่ได้อยู่เจ็ดจุดนะ
และทางผู้ว่าที่พังงาแล้วก็ที่ภูเก็ตได้สั่งการเป็นที่เรียบร้อย

ด้านผอศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสิบแปดภูเก็ตเขากล่าวว่า
กรณีการเกิดแผ่นดินไหวในทะเลอันดามันเนี่ยณเบื้องต้นเนี่ยไม่กระทบกับจังหวัดภูเก็ต

ซึ่งการเกิดแผ่นดินไหวทั่วโลกในทวีปมหาสมุทรอินเดียเนี่ย
ยังมีการไหวเยอะเท่ากับคายพลังงาน

โดยในฝั่งอันดามันของประเทศไทย
มีระบบตรวจวัดคลื่นซึนามิ

ที่เกาะเหมียงจังหวัดเกาะเมียงจังหวัดพังงาเนี่ย
เกาะเมียงเนี่ย มีประสิทธิภาพตรวจสอบยืนยันได้โอ้ โห
ขอให้ประชาชนอย่าตื่นตระหนกตกใจ

นะฮะขณะเดียวกันเนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา
ภัยจังหวัดพังงาเนี่ยเขาติดตามและเฝ้าระวังสถานการณ์
อันดามันเนี่ยรวมถึงพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ย
พบว่าวันที่สี่ถึงวันที่ห้ากรกฎาคมเนี่ย
ความถี่ความถี่ในการเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นไหม
มันเพิ่มมากขึ้นแต่ณตอนนี้ขอให้ประชาชนพี่น้องประชาชนเนี่ย
มั่นใจอย่างหนึ่งว่ามันไม่มีผลกระทบกับประเทศไทย
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยในอินโด

แจ้งประสานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น

และสถานการณ์ที่เกิดขึ้นให้ประชาชนรับทราบ

แผนเผชิญหากเกิดภัยพิบัติเกิดขึ้น
ไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะฮะสาวเต้นหน้ารถแห่
แต่เจอป้าเอาไม้ไล่ตี
ทำไม อ๋อหน้าบ้านนางไงเธอ ฉันเห็นแล้ว มา เอ้า

นี่เดี๋ยวนี่ สักหน่อยขอสักหน่อย
ดูครับ ไม่เหมือนไปกวนประสาทแกด้วยหรือเปล่า ใช่ไหม ก็บ้านนางอะ ก็คงจะไปกวน ถูก
ดูในต้นไม้แล้วเขย่าต้นไม้แล้วตรงนี้
เป็นคลิปที่คนพูดถึงเยอะเลยนะครับ

แล้วก็มีคนที่ไปเต้นรำกันอยู่เนี่ยนะจำนวนมาก
ในคลิปนี้ครับเป็นหญิงสาวสามคนนะฮะสนุกสุดเหวี่ยงกับดนตรีบนรถนะฮะ
แล้วก็ไปเกาะรั้วชาวบ้านชาวช่องและเขย่าอย่างรุนแรง
ของบ้านก็เห็นเขาไม้ฟาดนะฮะ หญิงสาวทั้งหมด
แต่มีคนหนึ่งยังคงเต้นเยอะอยู่ครับผม
นั่น นี่นี่นี่ นี่นี่นี่โอ้โห ไม่กินนะเขย่าได้ไหมนี่นี่ ดู นี่ครับ
เบอร์หนึ่งเบอร์สองไปแล้วนะเนี่ยฮะ วิธีกำจัดวัชพืชด้วยกิ่งไม้
อยู่ ดูยังไม่ ยังเด้งอยู่เลยนั่นน่ะ น้ำร้อนเด้อ

เด้อยายไปเรียกเขายายรอบหน้าน้ำร้อนไม่มันมันไม่สะใจ
นะฮะ นี่ดูดิป้าใจดีมากช่วยคนโดนไฟดูด
แล้วนางก็แล้วนางก็หัวเราะ นางก็ไปกวนประสาทเขา

คงไปกวนประสาทเขามากกว่า แกก็ไม่ได้แบบใจร้ายขนาด
เป็นคนในหมู่บ้งหมู่บ้านงานบ่งงานบวชอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
มาเต้นกวนแกแกซะหน่อย เออก็ไล่ไปเฉยเออนะฮะ ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นแล้วก็น่าจะไม่เป็นเหตุการณ์ที่ไม่ไม่ได้ซีเรียสหรอกคุณป้าเขาใจดีอยู่แล้วนะครับ
มาถึงอีกหนึ่งดราม่าครับคุณผู้ชมครับเป็นเรื่องราวของศึกแดงเดือดที่จะเกิดขึ้นในวันที่สิบสองกรกฎาคมนี้นะครับ
เปิดภาพที่นั่งตั๋ว สองหมื่น ศึกแดงเดือดฮะถามมองเห็นอะไรในสนามครับคุณผู้ชมครับ

มาสินี่เขาก็รายงานมาแล้ว เห็นบอกเห็นบอกจะย้ายทีมอยู่ไม่ใช่เหรอ เขายังไม่ย้าย

มาถึงเมืองไทย แต่เขาไม่มารายงานตัวนะพี่เขาจะมาได้เหรอ อ้าวนี่เขายืน

ว่าโรนโดต้องมาจะลงครึ่งแรกหรือว่าครึ่งหลังก็อีกเรื่องหนึ่ง

เพราะว่าคนไทยซื้อตัวแบบโอ้โหกระหน่ำมาก

แต่มีการยืนยันจากทางทีมงานทางผู้จัดเขายืนยันว่า

นอนนะครับผมแม้เจ้าตัวจะมีข่าวเชื่อมโยงการขอย้ายออกจากทีมอย่างพี่หนุ่มบอก
ล่าสุดพี่วินิตครับประธานเจ้าหน้าที่นะฮะบริหารบริษัท
โดยพบว่าเพจต้นทางของฟุตบอลเนี่ยนะได้แชร์ภาพที่นั่งพร้อมระบุว่า
แฮชแท็กบัตรสองหมื่นแถวล่างสุดจากการที่ฝ่ายจัดการแข่งขันเนี่ย
เปิดให้สื่อมวลชนได้เข้าไปชมความคืบหน้าการต่อเติมสนามนะครับนะ
เพื่อใช้ในการแข่งขันเนี่ยจะมีขึ้นในวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้นะครับ
นี่ฮะเขาก็อัปเดตให้ดูนะครับแล้วก็ย่าที่ใช้เนี่ย
ความยาวเท่ากัน ปลาทูมันปลูกขึ้นเหรอประเทศ
ปลูกขึ้นเพราะว่าเขาจะใช้น้ำตลอดอะไรอย่างนี้
ไม่นี่คือเขายังไม่ได้เอาจัดเรียงอะไรยังไงหรือเปล่า
อันนี้ก็คือเป็นการแบบอัปเดตให้ผู้สื่อข่าวได้เข้าไปชมกันครับพี่หนุ่มครับ

สิ่งที่ลองก็คือลองนึกภาพตัวเองนะครับผมนะ
ซื้อบัตรสองหมื่นบาทแล้วนั่งอยู่แถวล่างสุด
คือแถวที่ห้าจากด้านล่างขึ้นมา
จะมองเห็นอะไรในสนามบ้าง
นี่ไงแถวสองมือคือเก้าอี้สีดำใช่ไหม

เพราะว่ามันรู้สึกว่าการที่มันสโลปเนี่ยมันสโลปไม่ค่อยเยอะ
มันก็เลยรู้สึกว่าถ้านั่งเสมอกันแล้วอาจจะเห็นคนแบบเห็นศีรษะคนข้างหน้ามากกว่า
เห็นแบบเขาแข่งขันฟุตบอลหรือเปล่านะฮะ

กรกฎาคมนี้นะครับลองเขาบอกว่าให้ลองยกกล้องถ่ายในระดับสายตาดู
หลังจากที่ภาพถูกแชร์ไปก็กลายเป็นเรื่องดราม่าขึ้นมาทันที

แล้วไหนเวทีแล้วแจ็คสันหวังจะเล่นตรงไหนเธอ

แจ็คสันหวังโชว์เสร็จแล้วปั๊บเขาก็จะพักก่อนแล้วก็ค่อยเคลียร์สนาม

รัศมีแขกแกบอกว่าอยากให้ผู้ชายมาหาไปกว้านซื้อบัตรเลย
บัตรฟุตบอลแล้วบอกน้องอยากมาหาพี่ก็เอาบัตรไปว่ะ

ซื้อบ้านบอกให้มันผ่อนบ้านก่อนอย่าเพิ่งไปซื้อตัว

อยากให้แขจ้างช่างมาดูดสระว่ายน้ำก่อนนะฮะ
เพราะตอนนี้สระว่ายน้ำสกปรกมากเลยทีเดียว
คนก็ถามไปนั่นแหละพี่หนุ่มเชียร์ทีมอะไรก็รู้อยู่แล้ว
ถามมาแล้วคุณหนุ่มตอบหน่อยค่ะเชียร์ทีมไหนคะ

ซื้อตัว สรุปตัวใหญ่ๆมาหมดเลยใช่ไหม เขาว่าอย่างนั้นนะ พี่วินิตบอกมา มั่นใจได้มาแน่นอนเพราะฉะนั้น
พี่โด่บอกยืนยันว่ามา ไปหรือเปล่าก่อนดีกว่า
คุณอาจจะไปหรือเปล่าคุณมาถามอะ
ไปสิคะพี่ ไปสิคะผู้ชายไปดูแจ็คสันหวังก่อน ไป ไปค่ะ คุณไปไหม ไปใช่ไหมคุณไปใช่ไหม ไปนะ อะโอเค

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ

ที่แบบว่าหลายคนแบบหูทำไมมันน่ารักงี้
คือเฟิร์นนั่นแหละใบเฟิร์นพิมชนกนั่นแหละ

เป็นนางเอกที่หลายคนอยากจะร่วมงานกับนางด้วย

แถมสถานะหัวใจตอนนี้ก็โสด

ล่าสุดเนี่ยใบเฟิร์นก็เปิดเผยว่านี่

ถามว่าตลอดระยะเวลาตั้งแต่พบซีสมาเนี่ย
นางก็กินยารักษามาเกือบสามปีแล้วนะ

นางผอมแต่ทำไมท้องมันเหมือนป่องข้างเดียวอะ อืม

ซึ่งนางก็กินยาที่นางปวดท้องในกองแล้วเขาตกใจ
ปวดท้อง ใช่ไหม เขาถึงบอกว่าถ้ามุดเวลาที่เราปวดท้องหรือให้เราปวดปวด มันปวดบิดเลย
ไปอะไรอย่างเงี้ยหรือประจำเดือนมาเยอะคุณต้องไปเช็คแล้วนะทุกวันนี้มันแบบว่ามีอะไรพัฒนาการอีโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยหรือถ้าสมมติคุณกดไปตรงไหนก็แล้วแต่เนี่ยแล้วมันเจ็บเนี่ยให้สงสัยไว้ก่อน อ่า
เสียเงินไปเจอหมอไว้ก่อน จริงๆวินาทีเนี้ย ครับ คือต้องเช็คหลายอย่างอะเป็นผู้หญิงอะลำบากนะ ผู้หญิงลำบากจริงเพราะว่าอย่างหน้าอกเนี่ยก็อาจจะแบบมีเรื่องของ ใช่ครับ

โอกาสน้อยมากไอ้มะเร็งที่ที่หน้าอกนะ
แต่ว่าอย่างผู้หญิงเองเนี่ยก็จะมีเรื่องของมดลูกเนื้องอก
มีเป็นเนื้องอกมีอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปตรวจเนิ่นนะครับ อืม

ก็มีอาการที่ผิดแปลกแตกต่างอย่างเช่นว่า

นะมาแบบเออกระปิดกระปอยหรือมามากเกินไป

คุณหมอก็จะมีการอัลตราซาวน์นะครับ
แล้วก็จะมีการตรวจนัดตรวจต่างๆนานาเนี่ยแล้วก็รักษาไป

คนก็ไม่ได้เป็นอะไรนะอาจจะเป็นแบบว่าเอ่อ

ผนังมดลอกมดลูกลอกลอกลอก
เหมือนกับลอกลอกผิดปกติหรืออะไรอย่างเงี้ย

คือผนังมดลูกบางอย่างนี้

อาการผิดปกตินะ ยายเฟิร์นบอกไม่คิดอะไรเลย
ป่องข้างหนึ่งอะไรอย่างนี้นะ

นะครับอะมาถึงเรื่องราวของ นี่กันบ้างดีกว่าครับ
เป็นข่าวที่ทำเอาบลิ้งเนี่ยทั่วโลกตื่นเต้นหนักมากครับ
กำลังอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายของการบันทึกอัลบั้มใหม่ครับ
โดยจะเริ่มถ่ายมิวสิกวิดีโอในเดือนกรกฎาคมนี้นะฮะแล้วก็
แบ็คด้วยเพลงใหม่ในเดือนสิงหาคมนี้ต่อด้วยทัวร์คอนเสิร์ตทั่วโลกครับ
ภายในสิ้นปีนี้แล้วนะฮะอาจจะได้ชมกันที่บ้านเรา
หลังจากที่ทางค่ายออกมาประกาศนะครับเกี่ยวกับข่าวของการคัมแบ็คของเป็นทางการนะฮะ
นี่แค่กระแสข่าวว่าจะออกอัลบั้มใหม่หุ้นขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เลยฮะ
ครับผมอ้าวไปดูข่าวพจน์อานนท์นะฮะเปิดภาพหน้าใหม่หน้าเด็กลงมาก

เฮ้ยเปลี่ยนจริงด้วยอะตาสวยอะ
บอกหน้าอะไรเนี่ยมีคนบอกหน้าเหมือนกันเหมือนตรงไหนอะ

มีคนไปแซะนางว่าทำแล้วหน้าเหมือนแล็คคูณเลยค่ะ

แล้วนางก็เลยบอกว่าเหมือนแรคคูณตรงไหนเอาปากกาเอาวงนะก็แล้วหน้ามาเทียบ

ไม่ตาแบ๊วขึ้นไงคือเห็นปะล่ะตา

คนไปบอกว่ามีคนบอกว่าหน้าเหมือนแล็คคูณว่ะ

เขาบอกแก่ลงมันจะหนังตามจะปิดปิดเนี่ยเห็นไหม

ถูกต้องนะฮะแล้วแปลงฟันด้วยวันเดอร์สมาย

เดี๋ยวกลับมา
อยากได้อะไร ไปดูอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นประเด็นวันนี้นะฮะ

ก็ไป คอมเมนต์ข้อความบางข้อความ

ลองไปดูข้อความนี้นะฮะ
เนี่ยครับ ก็เป็นประเด็นเลยนะฮะ

คืออันนี้เนี่ยนะหลายคนก็เลยบอกว่า
ทำไมคุณเกรทถึงได้มีการไปเหยียด

แล้วทำให้หลายคนเนี่ยเขาไม่พอใจนะครับ
เพราะว่าเหมือนกับปีนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง แล้ว

ใช่นะครับคือคุณเกรทก็ออกมาขอโทษเรียบร้อยนะฮะ
คุณคุณเกรทออกมาขอโทษแล้วก็จะเป็น
เป็นอะไรน้ำเอ้ยมาขอโทษที่คุณเกรทขอโทษอะ
น้ำเอ้ย น้ำเอ้ยน้ำ
ไปแล้วน้ำไปแล้วออกมาแล้ว
อันนี้นะครับอ่านสิพี่เช้า
กับเรื่องข้อความที่ผมไปคอมเมนต์น้อง
แล้วทำให้เกิดความไม่สบายใจกับหลายคนนะครับ
ผมไม่มีเจตนาที่จะเหยียดเพศใดจริงจากใจเลยครับ
แต่ด้วยความที่ผมสนิทกับน้องทั้งสองคน
ผมจึงไม่ทันระวังคำพูดไม่คิดให้ดีก่อนที่จะคอมเมนต์อะไรลงไป
ผมขอใช้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยขอโทษน้องทั้งสองคนนะครับ

ที่การกระทำของผมเนี่ยทำให้กระทบกระเทือนความรู้สึก
ผมอยากจะขอโทษจากใจอีกครั้งครับจากเกรทวรินทรฮะ เนี่ยนะฮะ

คือขอโทษแล้วนะครับคือเรื่องนี้เนี่ยบางคนก็
บางคนก็จะมองว่าไม่เห็นเป็นไรเลย
ก็คือพูดเราเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
แต่ไม่ได้นะเพราะว่าเรื่องนี้ปัจจุบันเนี่ย
เขาค่อนข้างจะซีเรียสเหมือนกันนะครับ

การที่พูดแบบนี้มันไปกระทบความรู้สึกของคนอีกหลายคน
ปัจจุบันเราไม่จำเป็นต้องไปถามหรอกว่าคุณใช่หรือไม่ใช่เป็นหรือไม่เป็น

ถูกไหมมันเป็นมันเป็นอีกหนึ่งเพศแต่ก็คือเออคือ
มันเป็นความหลากหลายที่คุณสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นแบบไหน
พูดตรงนะ บางคน วันนี้กับฉัน

เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องแบบ ธรรมชาติแล้ว

แต่เรื่องนี้มันดีอย่างที่มันเกิดขึ้นตรงนี้เพราะอะไรว่า
มันทำให้ได้รู้ว่าต่อไปเนี้ย อะไรก็ตามแต่เราต้องอย่าขนองปาก อืม

เพราะมีมีพูดถึงคนในวงการบางครั้งก็ขนองปาก
รู้สึกว่าการเล่นแบบนี้หรือพูดแบบนี้เนี่ยเป็นการเล่นที่ธรรมดา
พอมีเรื่องแบบนี้มันก็จะเป็นมันก็จะเป็นบรรทัศน์แล้วว่าเฮ้ยเกรทยังโดนนะ

เราต้องให้เกียรติทุกคนเหมือนกับที่คุณให้เกียรติคุณ
ให้เกียรติครอบครัวคุณก็ต้องให้เกียรติคนอื่นเหมือนกันอย่างนี้เหมือนกัน

แต่พอมาวันหนึ่งอะมันมีเรื่องแบบนี้ผมก็มานั่งมองตัวเองนะว่าเฮ้ย
เราไปเล่นมดกับมดดำแบบนี้บางทีมันมันก็ไม่ควร ครับ
พี่ก็จะแบบไม่เล่นอะไรแบบนั้นแต่ว่าจะมาเล่นอย่างอื่นแทน

ทัชหน่อยทัชหน่อย